เรื่องของงูเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ย
จะให้โชคใช่ไหม อันนี้มาแล้วไล่ไม่ไปนะไล่ไม่ไปแล้วขดเป็นตัวเลขด้วยนะ ใช่
อยากดูแล้วใช่ไหมครับหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
ดูลายที่ตัวลายที่ตัวที่ที่เอามาหาพระแบบนี้นะ
เอามาทำอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมเอามาให้พระพรมน้ำมนต์ค่ะ
จีจี้แลบลิ้นประงกหัวหน่อยจี้ เออเออ จีจี้แลบลิ้นหน่อยจีจี้

จี้เหรอ ใช่ ชื่อจีจี้เป็นงูงูหลามบอลไพทอนนะคุณผู้ชม แล้วนี่เอามาให้พระพรมน้ำมนต์รดน้ำมนต์แบบนี้แหมนี่อายุสองปีนะความยาวสองเมตรกว่านี่ตอนอุ้มมาหาหลวงพ่อเนี่ยนะคะที่วัดโขดทิมทารามที่ระยองก็หลวงพ่อหลวงพ่อประพรมน้ำมนต์นะ ให้ให้ลูกหน่อยนะจะได้เพื่อความเป็นสิริมงคลนี่ ดู ดูดู อันนั้นคือไม่ได้พรม ดู หน้าหลวงพ่อด้วย
เห็นแบบนี้เนี่ยนะคะเจ้าของเนี่ยคือพี่ประเสริฐลิ้นสัมผัสวิญญาณค่ะ
ซึ่งพี่เขาเล่าให้ฟังว่าเลี้ยงจีจี้เนี่ยเพราะเชื่อว่าเป็นลูกหลานพญานาคกลับชาติมาเกิด
แล้วดนใจนะให้พี่ประเสริฐขับรถเก๋งมาทำบุญที่วัดนี้
แล้วงูเนี่ยมาถึงที่วัดนะลอกคราบที่วัดด้วยอะดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
ทีนี้เลยอยากให้พระช่วยเจิมให้เพื่อความเป็นมงคล
แล้วก็ชี้ให้นักข่าวดูนะดูดู
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นลายไหม
ไลน์เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นเลขนำโชคงวดนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรอะคะเห็นเป็นเลขอะไร
เพราะว่าพี่ประเสริฐเนี่ยเขาบอกว่าถ้าถามผมนะ
ผมเห็นศูนย์หนึ่งแปดคุณผู้ชมเห็นแบบพี่ประเสริฐไหม
แล้วหลวงพ่อท่านว่ายังไงบ้างผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ที่พรมน้ำมนต์ให้กับน้องจีจี้เนี่ยเขาบอกว่าวันก่อนเนี่ย
มีงูเจ้าที่เข้ามาในวิหารหลวงพ่อขาวเป็นงูเหลือม
ยาวสองเมตรกว่าเหมือนกันงูตัวนั้นอาจจะมาเป็นประจำ
ปีละสองสามครั้งก็เป็นที่รู้กันดีในหมู่แบบ
ญาติโยมแล้ววันนี้เนี่ยอัตมาก็ได้พรม
ประพรมให้น้องจีจี้แบบนี้โอ้โห
พี่ประเสริฐเขาอะไรเนี่ยลิ้นสัมผัสวิญญาณ ใช่
อยากรู้ที่มาเลยอะนี่ฉายาเขาหรืออะไร ฉายา

ชาวบ้านเขาทำพิธีบวงสวงเจ้าพ่อเสือ
แต่ทีนี้มีสาวนี่โอ้โหวิ่งวิ่งลัดทุ่งมาเลย

ฝันถึงน้อง ฝันให้ก็ร้องคิดถึง คิดถึงน้องก็ร้องว่า โอ้

พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเขาวิ่งลัดทุ่งมาอย่างนี้เลย

อยู่ท้ายหมู่บ้านทุ่งตาพุกตะบนอ่างทองที่กำแพงเพชร

แล้วคืออย่างนี้คือพี่เขาโดนแฝงร่างอย่างนี้เหรอ?
นแฝงร่าง ท่าทางขึงขังเลย
อ้างว่าข้านี่แหละเจ้าพ่อเสือ
แล้วก็นั่งคุยกับชาวบ้านอยู่พักใหญ่ครับไม่รู้คุยรู้เรื่องหรือเปล่า
แล้วก็อวยพรให้ทุกคนโชคดี
แล้วก็สาดน้ำให้ชาวบ้านได้ชุ่มฉ่ำกันแต่มันเลยสงกรานมาแล้วนะ
แล้วก็เป็นการรับโชครับลาบครับให้อยู่เย็นเป็นสุข
ในพิธีบวงสวงครั้งนี้ชาวบ้านยังจุดทูปมงคล
แล้วก็จุดประทัดเสี่ยงทายขอเลขเด็ดนี่
โอ้โหชาวบ้านเขาไปรอรับน้ำมนต์กันเยอะเลย